อีกหนึ่งเหตุการณ์นะคะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจากชาวพม่าสองคน
เป็นพฤติกรรมที่หวาดเสียวแต่จุดประสงค์แตกต่างกัน
ไปดูเคสแรกก่อนแล้วกันนะคะเป็นชาวพม่าคนหนึ่งค่ะ
เขาอยากขอความช่วยเหลือจากตำรวจ
ก็มาที่โรงพักแต่วิธีการเนี่ยแปลกมาก
จนตำรวจยังงงว่าต้องการอะไร

คุณผู้ชมไปดูคลิปพร้อมกันเลยค่ะ
คุณผู้ชมก็จะได้ยินเสียงคนกรีดร้องเพราะว่า

อยู่ก็ปีนไปแล้วก็ห้อยตัวลงมาจากชั้นสองของโรงพัก

ก่อนที่ตำรวจก็จะพยายามเดินเข้ามาแบบว่าควบคุมแล้วก็ดูว่าอะไรยังไง
เขาก็เดินเข้าไปหาตำรวจแล้วก็ไม่ได้มีท่าทีก้าวร้าว
หรือว่ารุนแรงแต่อย่างใดนะคะ
ตอนนี้ก็จากที่การปล่อยตัวลงมาก็เลยทำให้เขาบาดเจ็บที่ขาค่ะ
นายมูซานะคะเป็นชาวพม่าอายุยี่สิบแปดปี
ตำรวจก็ถามว่ามาห้อยตัวอยู่ที่โรงพักทำไมทำอะไรเกิดอะไรขึ้น

บอกตำรวจว่าช่วยจับเขาหน่อยแล้วช่วยส่งตัวเขากลับพม่าได้ไหม
คือก่อนหน้านี้เขาไปทะเลาะกับเพื่อนร่วมชาติเป็นชาวพม่าเหมือนกันนี่แหละค่ะ
แล้วก็กลัว ว่าเพื่อนจะหวนกลับมาตามแก้แค้น
ก็เลยทำยังไงดีอยากกลับประเทศแต่ไม่รู้จะกลับยังไง
ก็เลยตัดสินใจก่อเหตุแบบนี้เพื่อที่หวังว่าตำรวจจะได้จับ
แล้วก็เมตตาส่งเขากลับประเทศ

เออคือแบบทำอะไรก็ได้ให้ตำรวจจับแล้วก็ส่งตัวเองกลับประเทศไป

ส่วนอีกหนึ่งเหตุการณ์เกิดขึ้นที่ย่านสะพานใหม่ค่ะ
ตำรวจได้รับแจ้งมาบอกว่ามีชายชาวพม่าคลุ้มคลั่ง
กระโดดจากคอนโดสูงห้าชั้นในซอยผนโยธินห้าสิบสองนะคะ
ไปถึงก็เจอผู้ชายคนนี้ค่ะรอยสักเต็มตัวเลยไม่สวมเสื้อ
ใส่กางเกงขาสั้นถือผ้าขนหนูโยนไปมาอยู่บนขอบระเบียงชั้นสี่

ชาวบ้านก็พากันตะโกนบอกอย่ากระโดดอย่ากระโดดกลับเข้าไป

ตำรวจก็ไปตามตัวน้องชายของผู้ชายคนนี้มาเกลี้ยกล่อม
ใช้เวลาประมาณสักยี่สิบนาทีถึงจะยอมลงมา
แต่ก็ยังคงพูดจาวกไปวนมาอยู่นะคะ
ตำรวจก็เลยนำตัวขึ้นรถกระบะกลับไปที่โรงพัก
เพื่อตรวจหาสารเสพติดก่อน